โด่แลก
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่

วัน อีเอกเอก

อย่าลืมไลน์กันมาได้เลยนะคะ
แล้วก็แน่นอนค่ะต่างประเทศคงจะดูเรากันอยู่นะคะ

ถูกต้องค่ะ เมื่อกี้นี้ ครับผม นะฮะ
เราก็ได้เห็นข่าวจากก่อนหน้านี้

มีการพูดถึงข่าวนี้กันอย่างต่อเนื่องเลย

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็พาดหัวข่าวใหญ่เลยนะคะ

เรืองานบุญพิธีโฮค่ะ

น่าสลดมากตั้งแต่เมื่อวานนี้

ที่ประจำการอยู่ที่นั่นก็ติดตาม

มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นก็

จำนวนกว่า สามสิบ คนก็เร่งค้นหาใช่

แล้วก็กระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยวมากนะคะ

สูญหายตอนนี้ที่มีญาติมาแจ้งไว้อีกจำนวน
แล้วตอนนี้มีการตั้งศูนย์วอรุมอำนวยการร่วมบริเวณหน้าวัดสนามชัยด้วย
แต่ก็บอกว่าถ้าหากพบอุปสรรคในเรื่องของกระแสน้ำหรือว่าน้ำฝน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำที่กำลังทำงานอยู่ก็อาจจะต้องมีการยุติชั่วคราว
แต่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้มีการค้นหาแล้วก็ยุติไปช่วงมาประมาณเที่ยงคืน
แล้วก็จะเริ่มค้นหาอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้เนี่ยแหละนะคะ
ส่วนยอดที่โดยสารมากับเรือดังกล่าวก็ได้รับรายงานว่ามีมากกว่า
คือร้อยคนจริงเรือนี่รับได้กี่คนประมาณ
อ้าวแล้วก็ยัดเข้าไปร้อยเนี่ยนะ
คือเกินมาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวพระนครศรีอยุธยานี่แหละค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่มีการระบุตัวเลขที่แน่นอน
ก็ต้องรอสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก่อนนะคะ
อย่างที่ได้บอกไปว่าบางทีชุดค้นหาลงไป
มันก็จะมีเรื่องของรอยแตก
แล้วก็มีเก้าอี้กีดขวางเป็นอุปสรรคในเรื่องของการค้นหา
แต่ว่าก็ตอนนี้เห็นบอกว่ามีสิบสี่แล้วอีกสองคนติดอยู่ด้านใน
เขาก็หาอยู่กำลังพยายามช่วยกันขึ้นมา

ชั้นล่างจะเป็นเหมือนกับเป็นกระจกใช่ไหมครับเท่าที่เห็น
ใช่เนี่ยแล้วชั้นบนก็จะเป็น ชั้นบนจะเป็นเหมือนกับดาดฟ้าเป็นรอยอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นแบบนั้น
ฟึบเลยค่ะ กระแสน้ำมัน แรงพี่แล้วก็ลงปุ๊บ
พอลงเสร็จปุ๊บคนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยโอ้โหก็พยายามตะเกียดตะกายกันออกมา
บางคนก็โดดออกมารอดนะบางคนก็ติดอยู่ข้างใน

แล้วก็บางคนก็กำลังรออยู่ว่าจะมีญาติของตัวเอง
เนี่ยที่ยังติดอยู่เนี่ยจะเจอไหม

ถูกต้องเขาก็มีการค้นหาอย่างต่อเนื่องนะคะ

คือถ้าสมมุติว่ารับน้ำหนัก

แต่เขาบอกว่าเคยมีเรือแบบนี้นะฮะ
จมแบบนี้แต่ว่าไม่มีคนเสียชีวิต

เรื่องของเรือที่แบบรองรับได้มากกว่ามั้งเนาะ
เพราะว่าจริงตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสน้ำมันค่อนข้างแรงมาก
อย่างทางเหนือเองตอนนี้อ่วมมากเลยนะคะ
น้ำป่าก็ซัดเชียงใหม่ถนนขาดเมื่อคืนนี้เลย
สุโขทัยตอนนี้เริ่มขี้คลายแล้วนะคะ
แต่ที่ปากแควบ้านยางซ้ายก็ยังอ่วมอยู่
ผู้สื่อข่าวก็รายงานสถานการณ์โดยรวมของจังหวัดสุโขทัยนะคะ
โดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี

แม่น้ำยมไหลทะลักในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ส่วนที่เพชรชบูรณ์ก็เขาบอกเลยว่า
เป็นครั้งที่เจ็ดในปีเดียวเนี่ยท่วมขึ้นมาระยะห่างจากรอบที่หกเพียงห้าวันเท่านั้นเองคือต่อเนื่อง
กันมาแล้วท่วมอยู่เรื่อยตอนนี้ก็มีไหลลงมาสมทบกับหัวกับคลองหัวโตกนะคะ
โป่งราชซึ่งปริมาณน้ำเดิมเนี่ยก็เต็มคลองอยู่ก่อนแล้วตอนนี้มีไหลทะลักเข้ามาก็เลยเอ่อ
เข้าท่วมบ้านราษฎรด้วยนะคะหลายสายเลย ส่วนทางเชียงใหม่เนี่ยแม่ออนสะพานขาดแม่แตงเชียงดาวเจอฤทธิ์น้ำป่าเข้าไปเนี่ยนะคะ
ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเลยเชียงใหม่เมื่อคืนนี้โดยเฉพาะที่อำเภอเชียงดาวอำเภอแม่แตงแล้วก็อำเภอแม่ออน
ทำให้มวลน้ำป่าเนี่ยจากการเกิดฝนตกหนักไหลทะลักลงมาจากดอยเข้าท่วมหลายพื้นที่ของอำเภอแม่อ่อนด้วยนะคะ
หรือแม้กระทั่งแต่ปราจีนบุรี น้ำป่าเขาใหญ่ก็ไหลท่วมบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องระวังบอกน้ำท่วมสูงกว่า แปดสิบ เซนติเมตร
ที่มีขอนแก่นส่งมาบอกตกทั้งวันทั้งคืน

เมื่อกี้ที่น้ำหลากเยอะที่เห็นเป็นสีโครนกันนะ
รู้เลยนะว่าต้นน้ำของเราเนี่ยไม่มีต้นไม้เลยนะ
ใช่มันไม่มีอะไรที่แบบช่วยแบบพยุงแรง
ถ้าสมมุติว่ามันมีต้นไม้หรืออะไรอย่างนี้น้ำจะไม่เป็นสีในลักษณะนี้
นี่มันก็คือชะหน้าดินมาหมดทุกอย่าง
ใช่เนี่ยถนนหลายสายก็ขาดบางทีเข้าบ้านเข้าเรือนกันไป

ยังจะทำลายปลากันอยู่ต่อไปไหม

เขาไม่รู้สึกกันหรอกพี่เพราะเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง

ไม่บ้านมันก็ท่วมนะแต่มันได้เงินนะ

บอกว่านายแอนดรูคูโอโมนะฮะผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กเนี่ยนะบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าเหตุระเบิดในย่านเชลซีนะฮะของนครนิวยอร์กเนี่ยทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง ยี่สิบเก้า คน โอ้โหก็เยอะเหมือนกันนะ นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับได้มีการตรวจสอบนะครับ
โดยแรงระเบิดทำให้กระจกด้านหน้าต่างบริเวณใกล้เคียงแตกนะครับ
แล้วก็ได้ยินไปไกลหลายช่วงตึกเลยนะฮะ
แต่ยังมีรายงานสับสนเรื่องจุดที่เกิดระเบิดนะครับ
โดยบ้างนะฮะก็ระบุนะครับว่าระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ย ในกล่องเครื่องบินก่อสร้าง
เขาว่าอย่างนั้นซึ่งเป็นเหล็กสีดำ
อีกกระแสบอกว่าระเบิดอยู่ในถังขยะ

แต่ทีนี้ทางนายคัวโม่เนี่ยนะครับก็ได้มีการออกมาบอกนะครับ
ว่าเราจะไม่ยอมให้คนพวกนี้แล้วก็ภัยคุกคามเช่นนี้เนี่ย
ขัดขวางการใช้ชีวิตของเราในนิวยอร์ก
และเราจะไม่ยอมให้พวกเขามาพลากสิ่งเหล่านี้ไปจากเรา
คือตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่
เห็นบอกมีเสียงมีสามจุดนะ
รู้สึกจะสามจุดหรือไงเนี่ยที่ได้ยินเสียงระเบิดเนี่ยนะฮะ
มี ทั้งหมด อืม หลาย จุด แต่ว่าน้องน้องณเดชน์กับน้องยาย่าเนี่ย

ออกมาก่อนได้ครึ่งวันที่จะเกิดเหตุ
ถ้าไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะอยู่จะอยู่ในสถาน

ก็ต้องจะไปไหนมาไหนต้องระวังตัวเหมือนกันพี่ม้า

ต้องบอกเขาบอกให้เผาหน่อย

ตอนแรกเนี่ยหลายคนมีโครงการจะไปเที่ยวยุโรปกันนะ

มันเป็นพื้นที่ สีแดงหรืออะไรสักอย่าง ช่วงปลาย
ตอนนี้เขา ก็ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ครั้งที่แล้วที่

สวยมากไปบอกเขาให้เบาหน่อยสิ

พระบี้ของเรา ทีเดียวนะฮะ นี่เลยหน้าหนึ่งเลย

เมื่อวันที่สิบแปดกันยายนนี้แหละค่ะ

ท่าไม้นะคะจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
กับหลวงพี่อุเทนนะ ใช่หลวงพี่อุเทน
บอกว่าบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะฮะโดยมีพี่ชายนะฮะ
ชื่อฮาวแซ่ซีนะฮะหรือว่าเควินนี่แหละ
โอ้โหอย่างกับ อย่างกับนี่เลยอะดูงามมากเลยนะ ด้วย
เหมือนเหมือนหลุงจีนแบบว่าที่ที่แบบเนี่ยดูสิ
ต้องมี งามมากเหมือนพระถังซัมจั๋งอะ
นี่ก็พี่ชายก็ร่วมบวชด้วยนะ

ใช่ก็กำหนดศึกษาทำเป็นเวลาหนึ่งเดือนโดยบรรยากาศเต็มไปด้วย

แล้วก็เมื่อกี้เห็นกุ๊บกิ๊บใช่ไหม

ก็อุ้มลูกน่ารักไปด้วยนะ

เต้นเป่า แฟนคลับก็น่าจะไปกันเยอะอยู่นะเนี่ย
หน้าตาคล้ายกันนะพี่ชายนะ

เขารู้สึกว่าเขาแบบทางทางบ้านเขาจะแบบ
เหมือนมีครอบครัวเขาเมื่อก่อนเขาจะเหมือนกับ
มีปัญหาเดือดร้อนอะไรอย่างนี้อยู่ที่ไต้หวันอะไรอย่างนี้

ก็เลยถามเลยว่าความตั้งใจจะบวชทดแทนคุณใช่ไหม

บี้ก็บอกว่าตัดสินใจจะบวชให้พ่อแม่แล้วนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็แต่งงานแล้วกับกุ๊บกิ๊บก็มีลูกแล้ว
ก็ตอนนี้อายุก็ยี่สิบห้าก็เลยอยากจะบวชแก้เบนเจอร์เพศไปด้วยเลย
ทางคุณพ่อคุณแม่ท่านก็ดีใจมากนะฮะ
จริงท่านก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมาก
เพราะว่าเขาเป็นคนไต้หวันนะฮะ
ย้ายมาเมืองไทยแต่ท่านก็ดีใจมาก
งานนี้ผมก็บวชกับพี่ชายเลยนะคะ
ก็เลยถามว่าจำวัดอย่างเดียวเหรออยู่ที่นี่อย่างเดียวเหรอ
บอกว่าผมคิดว่าผมอยากจะไปอินเดียด้วย

อ่า ไปบอก
พระพจน์นี่บวชเจ็ดวันไง

จะไปอินเดียก็ไปถึงก็กลับแล้ว ปวดแก้ม

ก็กำหนดที่แน่นอนนะฮะก็ยังไม่ทราบว่าจะไปเมื่อไหร่นะ
แต่ก็ยังเราก็เลยถามบอกว่ายังห่วงไหมเกี่ยวกับเรื่องลูกเต้าอะไรอย่างนี้
หมอก๊อฟก็ไม่ห่วงอะไรนะฮะก็บอกว่าจะไปบวช
พอบอกบวชเนี่ยลูกก็ร้องไห้งองแงงขึ้นมาใส่ทันที
แล้วภรรยาล่ะเป็นยังไง
ภรรยาจริงกุ๊บกิ๊บเนี่ยเขาก็ไปเต้นอยู่เพราะว่ากุ๊บกิ๊บเขานับถือศาสนาคริสต์นะ
ถึงแม้จะคนละศาสนาแต่เขาก็บอกว่าหลังสามี
แล้วก็ตั้งใจศึกษาในรถพระธรรม
ด้านของกุ๊บกิ๊บภรรยาก็ออกมาบอกว่าตนเองก็รู้สึกตื้นตันใจมาก
ถึงแม้จะอยู่กันคนละศาสนาก็ตาม

นางก็กะเป็นเบนจาคประดิษฐ์เลยนะ

อีกคนที่บวชอันนั้นก็ผมก็เป็นกำลังใจให้เขาจริง
ชื่อน้องอะไรนะ คุณแองจี้คุณต้องตอบบอกผมด้วยนะคุณดูยังง่วงนะคุณยังไม่ตื่น
เบลวันนี้ที่คาดผมอะไรไปไหนหมด
หลุดค่ะหลุดค่ะ โอ้ยมงกุฎหลุด ดอกเต็มไปหมดเลย
น้องกัสเบล บวชที่วัดเบนค่ะ
คุณแม่เนี่ยป่วยเป็นขอโทษนะฮะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะ
ยิ้มยืนยิ้มนั่งแบบโอ้โหแบบสตรองมากอะ
คือแบบเห็นแล้วแบบรู้สึกว่าโอ้โหคนที่ไม่ป่วยบางคน
แล้วท้อแท้กับชีวิตอยากให้เห็นแบบเรื่องอย่างนี้จริงๆ
เนาะก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องกัสเบลด้วยนะครับ นะคะ
ช่วงหน้าใครนำอะไรเนี่ย
นำเข้าแพทย์ศัลยกรรมจากเกาหลีระวังมีโทษผิดกฎหมายนะ

เหรออืมรอดูรอดูเขาบอกติดคุก
เกาหลีหรือเปล่าเนี่ยเกาหลีหรือเปล่า รู้ตัวด้วยนะ

โอเค กันต่อค่ะ

ทำลายสถิติคว้าเหรียญทองได้มากที่สุดนะฮะ

ว่าการแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกปี สองพันสิบหก เนี่ยนะครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงขณะนี้เนี่ยนะครับ

ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยคุณผู้ชมครับ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกของเราเนี่ยนะฮะ

นักกีฬาสามารถทำลายสถิตินะครับ
คว้าเหรียญทองแล้วก็เหรียญรางวัลอื่นๆได้มากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียว
ทั้งนี้นะฮะจากการที่ตั้งเป้าไว้เพียงสี่เหรียญทองเท่านั้น

แต่ตอนนี้นะฮะนักกีฬาไทยทำได้ถึงหกเหรียญทอง
หกเหรียญเงินหกเหรียญทองแดง
มากกว่าปี สองพัน ที่เคยทำได้ ห้า เหรียญนะฮะ
ห้าเหรียญทองสองเหรียญเงินแล้วก็สองเหรียญทองแดง

มีการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว อือฮึ
นายกยังย้ำด้วยนะครับว่าผลงานทัพนักกีฬา
ทำให้คนไทยมีความสุขแล้วก็ภาคภูมิใจนะครับ
เช่นเดียวกับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ผ่านมานะครับ

ไม่ว่าจำนวนเหรียญรางวัลจะมากหรือน้อยแค่ไหน
ก็ไม่สำคัญเท่ากับความมุ่งมั่นทุ่มเท

เอาชนะใจตนเองนะฮะที่เป็นรางวัลให้กับ
นักกีฬาและคุณผู้ชมแต่จริงๆแล้วรางวัลที่นักกีฬาอาจจะไม่ต้องการกำลังใจอย่างเดียวต้องการเงินอัดฉีดหน่อยท่าน ต้อง อัดนะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยผมเคยสัมภาษณ์นะ นักกีฬาพาราลิมปิกเขาก็บอกเขา อยากได้แบบ อืมใช่ หนูว่ามีนะ น่าจะ มีนะ มีอยู่แล้วสิมีไหมล่ะ มีไหมค่ะ
เงินทุนที่แบบสนับสนุนเขาได้มาก
เท่ากับนักกีฬาแบบว่าโอลิมปิกหรืออะไรทั่วไป

เพราะว่าพาราลิมปิกเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาโอลิมปิกอย่างหนึ่งเลยนะ

เก่งมากนะนักกีฬาพาราลิมปิกของไทยเนี่ย จริงๆก็
ต้องอย่าไปลืมเขานะถึงแม้เขาจะพิการอะไรอย่างนี้นะ

มีดูเราอยู่จากต่างประเทศหลายที่เหมือนกันนะ

ที่เราได้พูดกันไว้เกี่ยวกับเรื่องของคลินิกศัลยกรรมนำเข้าหมอเกาหลี
เขาบอกว่าสอบผิดกฎหมายติดคุกได้โดยไม่รู้ตัว
ต้องบอกว่า จะติดเหรอ ไม่ คนทำติดไหม ไม่ได้เป็นหมอ
ไม่ได้เป็นหมอบ้าเหรอ
ต้องบอกว่าในแพทย์บุญเรืองไตเรืองวรวัฒน์นะคะ
อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
กล่าวว่าขณะนี้เนี่ยวงการศัลยกรรมความงามในไทย
เป็นธุรกิจที่กำลังได้รับความนิยมจากประชาชนมากเลย

สร้างรายได้ปีละประมาณเท่าไหร่พี่รู้ไหม?
เยอะมากแหละ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะ
มีการแข่งขันกันมากในเรื่องทั้งความรู้ความชำนาญของผู้ดำเนินการ
และเทคโนโลยีที่นำเข้ามาใช้ในวงการศัลยกรรมนี่แหละ
ทีนี้ปัจจุบันนี้มีการขึ้นทะเบียนสถานพยาบาลเสริมความงามเยอะมากในเมืองไทย
รวมกับคลินิกเวชกรรมทั่วไปแล้วก็เฉพาะทางรวม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด แห่งทั่วประเทศเลย
เขาบอกว่ากรณีที่คลินิกเสริมความงามมีการนำศัลยแพทย์เชี่ยวชาญทางด้านความงามจากต่างประเทศอาทินะคะ
ประเทศเกาหลีเข้ามาให้บริการในคลินิก
ไม่ว่าจะให้บริการประจำหรือไม่ประจำก็ตาม
จะต้องดำเนินการให้ถูกกฎหมายโดยต้องแจ้งขออนุญาตกับทางกรม
และต้องสอบใบประกอบวิชาชีพเพื่อประกอบวิชาชีพในประเทศไทยให้ได้ก่อน
คือถ้าคุณมีใบประกอบวิชาชีพต่างประเทศเข้าใจได้
แต่ถ้าเข้ามาทำงานในเมืองไทยจะประจำหรือไม่ประจำก็แล้ว
แต่ต้องสอบแยกมาของเมืองไทยอีกโดยเฉพาะจึงจะมีสิทธิ์ในการรักษา
คือเรียกว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นหมอเกาหลีปุ๊บจะเข้ามาทำไม่ได้ คือต้อง
หากใช้แพทย์ที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพในไทยนะคะ

จะเข้าข่ายว่าคลินิกแห่งนั้นใช้หมอเถื่อน

โดยหมอเถื่อนรายนั้นก็มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี
หรือว่าปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท

รวมไปถึงผู้ที่ดำเนินการคลินิก

หมอหมอศัลยกรรมในไทยเนี่ย
บางทีเนี่ยนะเปิดคลินิกเนี่ยนะ

ไม่เคยรู้จักค่ะตายนะคะตายแต่เขาก็ปิดข่าว

รู้สึกปวดปวดกลับมา

ตาบอดเลยอันนี้ฉีดนี่ตาบอดเลยในคลินิกนี้แต่คลินิกที่ผมบอกนี่คือผ่าหน้าอกเสร็จปุ๊บกลับไป

บางทีมันมีการติดเชื้อเพราะห้องมันต้องปลอดแบบ

แล้วพอหมอไปเอ็กพอหมอไปตรวจผ่าพิสูจน์ปรากฏอะไรรู้ไหมฮะ

อดพังหมดเลยเป็นหนองในปอดหมดเลย
คือเกิดจากการนี้ผ่านหน้าอกเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มาตรฐาน

ก็จริงแล้วเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยก็บอกว่า
จะมีเปอร์เซ็นต์ของการแบบว่า ผิดพลาดเนี่ยเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น

จริงแบบว่ามันจะเป็นอยู่ในเรื่องของการความสะอาด
เรื่องสำคัญใช่สำคัญมากนะครับคือถ้าจะไปทำต้องบอกเลยว่าถ้าจะทำเนี่ย
ทำได้แต่ขอ หนึ่งศึกษาก่อนว่าหมอคนนั้นมีผลงานอะไรยังไงมาบ้าง อืมอืม
คุณจะต้องไปที่โรงพยาบาล
ให้ฉันพูดอะไรให้ฉันไปทำอะไรเกาหลี
คือธรรมดาเป็นอย่างนี้อย่างสมมุติว่าเกาหลีเนี่ยเวลาเขาเข้ามา
เขามาทำเป็นแบบที่ปรึกษาเป็นออฟฟิศที่ปรึกษาแล้วก็ให้ปรึกษาที่นี่

แล้วก็ตีราคาเสร็จปั๊บแล้วก็นัดวันกันแล้วก็บินไปทำที่นู่น

ทีนี้เงินแทนที่มันจะอยู่ในนี้หมื่นกว่าล้านก็จะไปอยู่ที่เกาหลีแล้ว
ใช่เพราะว่าคนให้ความสำคัญว่าหมอเกาหลีเก่งเหลือเกินอย่างนี้เป็นต้น
แต่อย่าลืมนะหมอเกาหลีนะทำคนตายเยอะที่สุด

เจอเหมือนกันหน้าเนอร์พังมาอย่างนี้

ตอนที่เขาประชุมใหญ่กันเลยนะที่อเมริกาเนี่ย
แล้วก็คนตายเยอะที่สุดก็คือเกาหลี
ลองลงมาคือ อย่าบอกว่าไทย บ้านเราแต่เพราะเอิญบ้านเรา
เป็นพวกหิ้วกระเป๋าอะพวกไอ้หมอกระเป๋าอะเออทำแบบว่าไม่ใช่เป็นหมอจริงๆแต่ที่นั่นเนี่ยเขา
ส่ใจไงไปโดนเส้นลงเส้นเลือดอะไรอย่างนี้
บางทีตาบอด เพราะล่าสุดเนี่ยเจอคนหนึ่งฉีดหน้าผากพี่ม้า
จะกับกะให้หน้าผากสวยงามนูนโดดเด่นอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาบอกว่าประเภทสองตรงนี้มันจะหนา
เป็นเป็นของผู้ชายพอถีบปุ๊บมันจะขึ้นมากบอย่างนี้
เน่าไงขึ้นมาอย่างนี้เน่าแบบเละหมดเลย
ผมมีรูปด้วยนะเน่าแบบโหน่ากลัวมากอะ
แต่โดยอย่างนี้เนี่ยหมอที่หมอที่ดูแลดิฉันอยู่เนี่ยนะ
เขาจะต้องไปเรียนใหม่คือเรียนอะไรรู้ไหม
เรียนเส้นเลือดที่อยู่บนหน้าอีกครั้ง
เอาให้เกิดความแน่นอน

แกไม่กล้าที่อยู่ก็จิ้มฉีดจิ้มฉีดจิ้มฉีดแล้ว
เมื่อก่อนจิ้มฉีดนะกล้านะเดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้โหมีการสแกนแล้วก็ต้องสอดท่อไปก่อน
แล้วจึงจะจัดการให้ยามันวิ่งไปตามท่อ
ซึ่งจะไม่มีการโดนเส้นเลือดจะไม่มีการเขียวจะไม่ช้ำอะไรใดทั้งสิ้นของคุณหมอ
อันนี้คืออย่างดีนะอันนี้คืออย่างดีแต่แพงนะแพง
ไม่ไป อันนี้เข้าคอร์ส advance เสร็จหมดแล้ว
คุณแม่ไม่ต้องถึงจุดนั้นแล้ว โอเคไหม เอา
เอาเรื่องของสุขภาพร่างกายเป็นเรื่องที่สำคัญ
เรื่องของสุขภาพคุณทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะใช้โทรศัพท์อยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยวัน

เนี่ยดูเข้าไปเนี่ยดูเข้าไปประมาณนี้นะ สุขภาพเนี่ยนะมันก็จะทำให้พังวินาศเลยนะ
ตาพร่างพรายไงก็คือตาพร่าเนี่ยก็ใช้ไปบ่อยเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ถ้าเกิดคุณไม่ใช้แว่น เดี๋ยวจะเล่าให้เดี๋ยวจะเล่าเรื่องอะไรเล่าให้จบก่อน
บอกอย่างนี้ว่า คุณสามารถจะทำหน้าที่คุณจะสามารถที่จะทำให้มันดูเป็นปกติอย่างเงี้ยนะฮะ
อาหารก็เป็นตัวช่วยได้อย่างมากเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นพวกถั่วพวกงาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
ซึ่งมีสรรพคุณในเรื่องของการบำรุงแล้วก็มีการป้องกันด้วยเลยทีเดียว
พวกถั่วงานี้นะคุณอาจสามารถจะทานได้ในการแบบว่าทำแห้งนะทำคั่วหรืออะไรอย่างนี้
หรือว่าไปปรุงกับอาหารอื่นเนี่ยก็จะเป็นแหล่งเรียกว่ากรดไขมันโอเมก้าหก
ที่ต้องบอกว่ามีอุดมไปด้วยสรรพคุณช่วยป้องกันเกี่ยวกับตาแล้วก็เซลล์อื่นในร่างกายไม่ให้เสื่อมลงได้
มีอีกอันหนึ่งนั่นก็คือน้ำขิง น้ำมันขิงน้ำมันขิงฟังดีๆนะน้ำมันขิง น้ำขิงก็ช่วยได้
ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารนานาชนิดทั้งฟลาโวนอยด์นะฮะสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะฮะแล้วก็กรดไขมันโอเมก้าหก
แล้วก็เยื่อใยอาหารนะฮะซึ่งมีวิตามินต่างโดยเฉพาะงาดำ
ซึ่งตามธรรมชาติเนี่ยนะมันจะเป็นกลางไม่ร้อนไม่เย็นเนี่ยเป็นเครื่องบำรุงแล้วก็หล่อเลี้ยงตา
ข้อดีของงาก็คือหาง่ายแล้วก็ใช้เป็นอาหารเสริมได้เป็นอย่างดีมากตามธรรมชาติเลยทีเดียว
อันนี้แหละค่ะเขาศึกษามาว่าผู้สูงอายุเนี่ยอายุไม่น้อยกว่า
คือประมาณ หกสิบห้า ปีเจ็ดร้อยสามสิบสาม คนปรากฏว่าแทนที่จะไม่มีไม่ไม่มีใครเนี่ยนะฮะหายเป็นปกตินะฮะถึงครึ่งนะ
โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุมากกว่า แปดสิบห้า ปีก็จะมีโรคอื่นเกิดขึ้นมาเลยทีเดียว
ดังนั้นเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าสามารถที่จะช่วยป้องกันได้
เลยทีเดียวก็ขิงน้ำมัน
ขิงนี่มีจะเล่าเรื่อง

อืมพี่หนุ่มไปหาหมอ คือผมเนี่ยมีอาการ
อันนี้ฟังไว้คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าว่า

ผมเนี่ยมีอาการปวดอย่างนี้แป๊บเข้ามาที่กระบอกตา
เลยไปหาคุณหมอซึ่งคุณหมอเนี่ยสนิทกันเป็นหมอ ทางด้านประสาทวิทยาหรือสมองเนี่ยนะฮะคุณหมอก็ดูหน้าผมตรงๆหนุ่มนำนั่งตรงๆซิผมก็นั่งตรงๆ แกก็ถามคำนึงคุณหนุ่ม ตาข้างเนี้ยของคุณหนุ่มเนี่ยข้างขวาเนี่ยนะ เป็นสองชั้นแบบห้อยๆมาอย่างเงี้ยนานหรือยัง ค่ะ อืม อืม
เพราะว่ามันไม่เท่ากันเห็นไหมฮะข้างหนึ่ง
ตาชั้นจะอยู่ข้างบนอีกข้างนึงเนี่ยชั้นเนี่ยมันจะตกลงมาหนังตาเนี่ยเห็นไหมฮะมันเลยจะไม่เท่ากันเห็นไหมฮะ
คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดคุณหนุ่มเพิ่งเป็นเนี่ยหนังตาเนี่ยนะฮะตกมาแบบนี้
จากเมื่อก่อนไม่เคยตกแล้วตกมาปัจจุบันเนี่ยตกมาเนี่ย ภายในระยะประมาณสักสองเดือนหรือสามเดือนเนี่ย อืม
คุณหนุ่มต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ เช็ค สมองและถ้าเกิดว่าเช็คสมองแล้วไปเจอว่ามีเส้นเลือดเนี่ยนะฮะมันไปเบียดเส้นประสาท ผมต้องผ่าตัดสมองเลย ต้อง เอ็ม อาร์ ไอ เลย ใช่ไหมอืมแล้วแล้วปรากฏว่า คุณหมอบอกว่าเอางี้คุณหนุ่มเพื่อความสบายใจคุณหนุ่มไปเอา รูปถ่ายของคุณหนุ่ม
ก่อนหน้านี้ว่ามันเคยมีตายอย่างนี้หรือเปล่าผมเนี่ยก็ไปเปิดอินสตาแกรมดูทั้งหมด
คุณหมอนั่งดูอินสตาแกรมแคปมาแล้วก็เปิดขยายขยายดู โชคดีที่ตาผมเนี่ยเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่นานแล้ว
ทรงตาเป็นอย่างนี้มานาน ทรงตาเป็นอย่างนี้มานานแล้ว คุณหมอก็เลยบอกโอเคคุณหนุ่มงั้นผมสบายใจงั้นคุณหนุ่มน่าจะเกิดจากเส้นประสาทอักเสบ
ที่มันแป๊บแป๊บเนี่ยก็เลยให้ยาแก้เส้นประสาทมา แต่ก็บอกว่าให้ไปบอกทุกๆคนว่าให้คอยดูตัวเองด้วย อ๋อ
ถ้าเกิดมีอาการแบบนี้คือแบบตาสองชั้นเนี่ยอยู่ดีตาห้อยลงมาข้างนึงตกลงมาข้างอย่างนี้ตกมาอย่างนี้หรือว่าตาหนังตาเนี่ยตกมาอย่างเงี้ย ให้ไปหาคุณหมอเลย
ดูเสร็จบอกตาตกมาไปหาหมอเลยต้องมีอาการที่แบบมันปวดจี๊ดอะไรใน ไม่มีด้วย บางคนอาจจะไม่มีอาการ
มาอย่างนี้เลย ผมก็เคยเมื่อก่อน โบท็อกซ์ขึ้นอย่างนี้ มดดำ หมายถึงว่า เดียวหรืออะไรอย่างนี้ ตึงชาอะไรอย่างนี้
ถามสงสัยอะไรกูนักหนาทำไมต้อง คิ้วเลิกตลอดเวลา ฉันไม่ได้ใช้หมอแบบว่าสวดๆแบบนั้นเออหมอฉันมีศิลปะ ต้องพักผ่อนอย่างเงี้ยไอ้จี๊ดๆเนี่ยนะเธอแค่พัก อันนี้ก็ฝากไปด้วย

เขาบอกว่าวันนี้คุณแพทย์ก็จะออกมาตอบสื่อแล้วนะคะ

พร้อมกับเคลียร์ ไอ้ตรงขอแต่งงานน่ะไม่ฟัง
ท้องหรือเปล่าถึงมีแต่งงานเนี่ยแหละ

ผมรู้แล้ว ไอ้ยะช่วงหน้าคุณผู้ชม

เอาลูก ตกใจ
เอามาเลยค่ะเรื่องแพทย์นัทประพากันเลยทีเดียวนะคะ
คุณแพทย์ยังไงเตรียมควงเบนส์นะคะ

เปิดใจหลังขอแต่งงานวันนั้นนะนะ
จำได้กันใช่ไหมหลังถูกเซอร์ไพรส์เลยนะคะ ในวันแข่งมอเตอร์ไซค์นะ
ใช่หนุ่มนับบินะคุกเข่านะฮะ
ขอแต่งงานกลางสนามแข่งเมื่อสัปดาห์ก่อนไปแล้วเนาะ
หลายคนหลายคนก็กองเฮกันไปเลยแสดงความยินดีด้วยนะฮะ

เจอเพจชื่อดังออกมาแฉพาดพิงแรงมากเลยทีเดียวนะฮะ
กล่าวหาทำนองว่าเบลโล

ทำไมยังใช้อยู่อีก เอาดากันเลย อย่าไปพูด
งานนี้ก็คือท้องอย่างนี้นะ
งานนี้นางเอกสาวแพทย์นับประพาเนี่ยก็เลยชี้แจงคร่าวๆผ่านทางเพจของแพทย์ณปภา

แฉอะไรไม่ต้องเพราะไม่มีอะไรปิด
แค่รอเวลา รอหน่อย วันจันทร์นี้ละโทโทแฉ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเขียนอย่างนี้คุณแม่ ก็มันเขียนอย่างเงี้ยจะให้อ่านยังไง มันจะ ไหน

แฉรู้ดีกว่าเจ้าตัวกว่าครอบครัวกว่าเพื่อนสนิทอีก

ถามคำมันเป็นภาษาสมัยนี้ใช่ไหมใช่ไหม

ไม่สามารถจะเขียนหนังสือเป็นประโยคออกมาได้ใช่ไหม
จะอ่านให้ฟังแฉอะไรไม่ต้องเพราะไม่มีอะไรปิด
แค่รอเวลารอหน่อยวันจันทร์นี้และโทษ

นี่เขาเขียนอาจจะเขียนผิดเองหรือเปล่า ไม่
เขาก็คงเขียนมาแต่ว่าด้วยความที่เขาเว้นวักอะเวลาเขา
เว้นวักมันก็เลยทำให้ดูมันสั้น
สมัยนี้นะความหมายก็ไม่มีเว้นวักก็ผิดผิดถูกถูก

สรุปแล้วคือ ละเดี๋ยวก่อนเอางี้ล่าสุดเนี่ยแพทก็ก็บอกว่าพร้อมเปิดใจเรื่องนี้ทางสื่อมวลชนแล้วนะฮะ
โดยมีกำหนดสัมภาษณ์คู่กันเลยในวันจันทร์ที่สิบเก้า
วันนี้แหละตอนเที่ยงเดี๋ยวเราจะไปดูที่ตึกมารีนนท์

ตอนนี้คือคนเนี่ยนะฮะสงสัยประเด็นเพราะว่ามีข่าวออกมาบอกว่าคุณแพทย์เนี่ยท้องหรือเปล่านะ
ถึงได้แต่งงานแต่ทีนี้ในมุมกับการคุณแพทย์แกก็บอกว่าโอ้จะมาแฉอะไรเขาเขามีอะไรจะปิดอยู่แล้ว
เพราะจริงก่อนหน้านี้เขามีออกข่าวมาบอกก่อนแล้วว่าเขาก็อยาก
คือสมมุตินะคุณผู้ชมใช้คำว่าสมมุติก่อนนะ
สมมุติว่าณวันนี้ถ้าไม่ท้อง ก็แล้วไป แล้วก็สมมุติว่าถ้าท้อง ก็ไม่ได้แปลกอะไร อืมอืม อืม
เพราะคุณแพทย์ก็เคยออกมาพูดก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าเขาอยากจะมีลูก
แต่ถ้าเกิดเขาท้องฟ้าผ่ามีลูกฟ้าผ่าหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องตกใจนะ
เพราะเขาอยากมีลูกเพราะว่าหนึ่งคุณพ่อเขาเพิ่งเสียไป
สองเนี่ยทางคุณแม่เองเขาก็ป่วยมาก เชื่อว่าอยากให้คุณ แม่เนี่ย เขาอยากให้คุณแม่ เห็น ลูกเขา
อยากเห็นลูกเขาอยากเห็นหลาน นะถ้าเขายัง ไม่ได้แต่งงานแล้วจะมีลูก อืม อืมใช่

แสดงว่าสมัยนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งแล้วก็ค่อยท้อง
เดี๋ยวนี้คือท้องก่อนแล้วแต่งก็ได้หรือว่า ท้อง ก็ได้ไม่แต่งก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยไม่หรอกหนู ว่า อันนั้น
นั่นคืออันนั้นคือเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งซึ่งอันนั้นอันนั้นแยกของนะ
แต่ว่าในมุมของเขาก็เลยทางผู้ชายเนี่ยสมมุติว่าถ้าท้องจริงผู้ชายเขาอาจจะแสดงความผิดชอบ
โดยการแต่งงาน ซึ่งอันนี้ก็เป็นก็เป็นสิ่งที่โชคดีของเขานะถูกไหม
ถ้าเกิดท้องแล้วผู้ชายแต่งงานมันก็โอเคแต่ไม่ใช่อยู่ดีแบบเข้าใจแบบนั้น
เกิดปล่อยตัวเองท้องมาแล้วผู้ชายเขาไม่รับผิดชอบไม่แต่งงานนี่งานเข้าไปอีกนะก็ไม่ได้อีก
ดูด้วย ก็สมัยนี้ก็เป็นไม่มีปัญหาใช่ไหมเราต้อง
ทำใจให้ได้ใช่ไหม แต่จริงๆมันคงไม่ควรไง มันก็ไม่ควรแต่หมายถึงว่าอย่างที่บอกไปบางคน
งั้นมันจะมีเหตุการณ์แบบว่าที่แบบเด็กอายุน้อยท้องขึ้นมาแล้วไม่มีใครรับผิดชอบ
แล้วตัวเองอายุแบบอย่างสมมุติยังไม่ถึงยี่สิบยังเรียนหนังสืออยู่ดีเกิดปล่อยท้องขึ้นมา
อย่างนี้มันก็ไม่ได้นะเป็นปัญหากับคุณพ่อคุณแม่อีกมันก็ต้องดูหลายอย่าง
เว็บพันทิพย์เขามีตั้งกระทู้อย่างที่มาร์คพูดนะเขาบอกว่าเรามาถึงจุดที่ประเทศไทยเหมือนกับทางเรา
มาถึงจุดที่มีลูกกันโดยที่ไม่ต้องแต่งงานแล้วเหรอ ก็เป็นอเมริกันแล้วเป็นตะวันตกไปแล้วใช่ไหม
ก็คือประมาณนั้นไม่ให้รู้อย่างนี้คืออีพวกแก่จะได้ทำใจได้ถูก
ว่าโอเคฉันมีลูกมีเต้าแล้วลูกเต้าฉันต่อไปนี้เนี่ยมันจะท้องก็ท้องได้ไม่ต้องแต่งก็ได้อะไรอย่างนี้

คือในมุมของผมมีลูกสาวเนี่ยผมก็คงไม่ยอมนะ

ไม่ใช่แล้วแต่ครอบครัวหรอก มันแล้วแต่อีนางคนนั้นนั่นแหละ ต้อง ต้องทำให้ได้อย่างนี้
พอมันไปจัดการแล้วเนี่ยนะตอนพ่อแม่ไม่รู้จะทำไงได้ก็ต้อง บากหน้ารับกรรมกันไป เออ

แล้วก็นี่หนังสือเนี่ยปิดกระตวงเข้าไปสิปิดตวงเข้าไปสิไม่อ่านหนังสือ
แล้วเป็นไงล่ะเขียนหนังสือไม่ได้เรื่องอ่านแต่อีในเว็บเว็บเว็บอะไรอย่างเงี้ย
ภาษาวิบัติอับปรีไปหมดเลย
เดี๋ยวกสทชจะเชิญตัว
วันนี้ปิดหนังสือหมดนี่สกุลไทยก็เพิ่งปิดไป เอายังไงเอายังไง เออ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้

วันยังไงฉันเป็นคนเขียนหนังสือเนี่ยวันแล้วตรงไงจะไม่มีหนังสือ

อยากมีหนังสือให้เขียน อ้าวหรือว่าจะไม่อ่านหนังสือกันแล้ว
เอามาเรื่องดิวดิวอลิสลานะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็โดนข่าวกระหน่ำนะครับว่า
เธอเนี่ยเลิกกับคุณไผ่วันพ้อยนะครับ
เพราะไปจับได้ว่าคุณไผ่เนี่ยนะฮะเหมือนไม่มีสาวกิ๊กมีนู่นมีนี่อะไรอย่างนี้
ก็เลยเลิกแล้วก็กินยาฆ่าตัวตายไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ

หลังจากที่ปล่อยให้มีประเด็นซุบซิบกันอยู่สองวันนะฮะ
เกี่ยวกับข่าวเมาส์ที่ร่ำลือนะครับว่าดารานางร้ายซัดยาเกินขนาดประชดเรื่องความรัก
ซึ่งก็เรียกว่ามีเขาความระหองระแหงกับหวานใจคุณไผ่วันพ้อยถึงขั้นเลิกติดตามอินสตาแกรมไปด้วย

ล่าสุดนี่เลยนะฮะคุณดิวเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ได้มีการกลับมาโพสต์อินสตาแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับค่ะ
หลังจากที่ทิ้งห่างโพสต์นะฮะล่าสุดนะครับเมื่อสามวันก่อน
นางหายไปไหนมามันต้องโพสต์ทุกวันถูกไหม
เจ้าตัวเนี่ยนะโพสต์นะครับภาพกำลังนั่งอ่านบทละคร
เพื่อเตรียมถ่ายทำละครตะวันยอแสงที่ทำอีกแล้วเหรอตะวันยอแสง
รีมิกไปรีมิกมาสนุก ที่วันนี้เนี่ยนะฮะทั้งวันต้องทำการบ้านอยู่ที่กองละครเรื่องนี้นะครับ
จากภาพก็สามารถยืนยันชัดเจนนะว่าสาวดิวเนี่ยได้กลับมาทำงานตามปกติแล้ว
ไม่ได้ตรอมใจหรือป่วยหนักแต่อย่างใดนะครับ
หลังจากที่ฝ่ายชายเองได้ไม่ออกมาบอกนะครับว่าสาวดิวเนี่ยมีอาการนะครับ
แค่อาหารเป็นพิษ แล้วก็เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลเท่านั้นเอง อ๋ อก็เลยอยู่โรง พยาบาล โถ

ไม่รู้เหมือนกันว่าไปอันตอนไหนอาจจะมือไปโดนหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ไหมอืม

พี่หนุ่มถามรถเมย์ว่าอะไรที่เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไร
น่าจะทำเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็บอกสถานที่ชัดเจนว่าแบบ
ที่ไหนที่ได้มาตรฐานอย่างที่พี่ม้าบอกเนี่ย
หมอพี่ม้าอยู่ที่ไหนสมมุติทำให้แบบชัดเจน
เพราะว่าคนดูก็อยากรู้ด้วยเมื่อกี้ที่เขาเขียน
นี้เนี่ยนะเราก็พูดได้นะเราสามารถทำชัดเจนอย่างนี้ได้
แต่บางทีเนี่ยนะ ทุกคนที่ไปทำศัลยกรรมเนี่ยเขาใช้ราคาเป็นที่ตั้งในการตัดสินใจ

เรื่องราคาเป็นเรื่องสำคัญมากที่หน้าพังหน้าแหกหน้าพี่ตายเนี่ย
เพราะเอาราคาเป็นที่ตั้งพอเห็นถูกนางไป
แล้วจริงเขาบอกว่าทำศัลยกรรมมันเป็นโชคของแต่ละคนจริงไหมคุณ
จริงคุณต้องไปอยู่ที่ฝีมือที่ถูกต้อง
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะคืออย่างที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับว่า
เรื่องความปลอดภัยในอันดับหนึ่งคือคุณต้องบอกเลยว่า
ผ่าเนี่ยทำหน้าอกเนี่ยทำที่ไหน
ถ้าเขาบอกทำที่โรงพยาบาลโอเคนะฮะ
อันนั้นก็ไปเข้าใจได้แต่ถ้าเกิดบอกว่าอ๋อทำที่คลินิกนี่แหละครับ
ง่ายดีเครื่องไม้เครื่องมือผมก็มีอยู่ที่คลินิกทำที่นี่เลย คิดเลย

ถ้าเกิดว่ามีอาการปวดนี้ใครเป็นคนฉีดยาให้คะ

บางทีไม่ได้ผู้ช่วยด้วยนะเป็นแค่พนักงานเซลล์ในร้านมาฉีดให้ก็มี

อันนี้ก็ต้องระวังนะ และอีกอย่างเนี่ย

ต้องมีฝีมืออันนี้คือต้องสำคัญ
คุณก็ต้องไปหาข้อมูลเองอีกด้วย
หมอเนี่ยก็เก่งหลายคน

แต่ว่านี่คือ เอางี้คนจะทำนะพูดคำเดียวนะ

ขอบอกแพงมาก โอ้แพงมาก
ผมคนนึงเนี่ยไปทำเนี่ยจมูกเนี่ยนะราคาได้หมื่นกว่าบาท กลับมาถึงกลับมาถึงบ้านเนี่ยนะ โอ้โหเหมือนสันเขื่อน ผมต้องถามบอกเฮ้ย พี่เตะลบเหลี่ยมให้ไหมกระจอก
คิดสองร้อย กะเตะลบเหลี่ยมให้ โอ้โหมันจมูกมันแบบ ลบเหลี่ยม เก็บตังค์เก็บตังค์เยอะๆก่อนแล้วก็ทำดีๆดีกว่าเนาะอย่างนั้นดีกว่า เอาเอาอีกหนึ่งข่าวค่ะ จริง
เมื่อไม่กี่วันมานี้ก็เป็นวันเกิดของคุณเต๋อฉันทวิทย์นะคะ
คุณพีคก็มีการอวยพรวันเกิด ผ่านทางอินสตาแกรมของเขานะคะ
หลายคนก็แบบว่าเอ๊ะลุ้นให้รีเทิร์นกลับมาจะได้กลับมาคบกันหรือเปล่า
เพราะว่าข้อความที่โพสต์ ทีแรกเลยนี่มันหวานซึ้งผิดปกติมากแบบว่าอย่างนี้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับความรักที่งดงามที่มีให้หนูตลอดสิบปี
ขอบคุณที่จะไม่เลิกรักกัน
ขอบคุณที่อยู่ในชีวิตของหนูจะรักตลอดไปขอบคุณคุณหมูของหนู
เขาเขียนอย่างนี้ทีแรกนะคะแต่เพียงไม่นานนักสาวพีคก็ลบข้อความนั้นออกจากอินสตาแกรมตัวเองไป
เพราะว่าอาจจะเกิดกรณีเข้าใจผิดกันไปว่าข้อความมันดูมีนัยยะพิเศษเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
สาวพีคก็เลยได้โพสต์รูปหนุ่มเต๋อใหม่อีกหนึ่งรูปนะคะพร้อมกับแสดงข้อความถึงการอวยพรวันเกิดแล้วก็ยืนยันสถานะของกันและกันอย่างชัดเจน
เขาเขียนอย่างนี้ค่ะความรักที่เรามีให้กันมันยังคงอยู่ที่เดิม มันจะยังคงอยู่ข้างในใจพีคตลอดไป
แต่แค่สถานะเรามันไม่ใช่แบบเดิมสุขสรรค์วันเกิดนะคะอาเต๋อ
ขอให้อาเต๋อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงมีความสุขมากออกกำลังกายเยอะด้วยนะคะ
เจอความรักที่ดีมีคนที่อยากจะดูแลไวนะคะ
พีคกับอองฟองเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องนะคะ
เขาก็คงมีชื่อเรียกกันอะไรอย่างนี้ไง หลานของ หลานชื่ออองฟอง
ก็มีคนเข้าไปเมาส์กันอีก โอ้โหต่อเรื่องอีก

หรือว่าอ๋อที่น้องพีคลบออกไปเนี่ยเพราะว่าคนที่ดูใจกันอยู่เนี่ยอาจจะโกรธหรือเปล่าก็เลยให้ลบ ให้ลบออกไปแล้วก็ ไม่หรอก เขาเขาอาจ นี่เขาบอกบอกว่าสังคมสังคมที่ดีเนี่ย

ถ้าตัวอย่างที่ดีก็ต้องดูรายการถัดไป
ดาราควรเป็นตัวอย่างที่ดีคิดก่อน

แต่คุณแพทย์เองเขาตอนนี้เขาแต่งงานแล้วล่ะเขาจะแต่งงานแล้ว

อย่างที่เราเคยตกออกตกใจกันใช่ไหม

ที่แบบตกใจมากหลังจากที่

เห็นมีคนไปทุบทำลายเจดีที่
บรรจุอัฐิของปทฤษฎีนะฮะ

ซึ่งภายหลังคาดว่าผู้ก่อการอาจจะเป็นคนสติไม่ดี

แต่ว่าเนื่องจากพระเอกหนุ่มเป็นคนดี
ไม่ได้เคยสร้างศัตรูอะไรกับใครนะคะ
แล้วก็ทางครอบครัวของปทฤษฎีก็ไม่ได้ติดอกติดใจอะไร
ดังนั้นในเมื่อวันที่ล่าสุดวันที่สิบแปดกันยายน
โบแวนด้าพร้อมน้องมะลีภรรยาแล้วก็ลูกสาวตัวน้อย
ของหนุ่มพระเอกปทฤษฎีเนี่ย
เขาก็กลับมาซ่อมแซมนะฮะบ้านหลังสุดท้ายของปอ
ให้ดูสวยงามดั่งเดิมแล้ว
โดยโพสต์ภาพเจดีบรรจุอัฐิของปอนี่นะคะ
ที่ซ่อมแซมจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
พร้อมกับระบุว่าบ้านสวยเหมือนเดิมแล้วนะ
พ่อ นี่แหละคืออันนี้นี่แหละ
ทางครอบครัวก็มีการทำบุญเลี้ยงพระนะฮะ
ไปให้กับปอด้วยทั้งยังถือเป็นโอกาสดีของน้องมะลินะฮะ
จะได้เข้าไปไหว้คุณพ่อ ด้วย
อะ ก็เรียบร้อยดี สวยงามไม่มีอะไรละครับ
แต่เห็นแล้วแบบ นะมันเศร้าใจจริงๆพอเห็นมะลิไปเกาะ
ไปเกาะอัฐิสถูปใช่ไหม

ไปเห็นไปเกาะแล้วแบบ มันมันเศร้าใจอะ

ใจหายเนอะเพราะยังคิดเออยังเจอ

ใช่ไหมคะ กลัวหมอ ฉันก็ ทำน้อย กลัวนะ คุณแม่ก็กลัวหมอ นี่
กลัวหมอจะไปเร็วอะสิเนี่ยภาวนาถ้าทำบุญให้หมอตอน
อยู่กับเราไว้นาน โอเคเดี๋ยวกลับ
มา

เขาบอกว่าเขาโต้ทำศัลยกรรมแกะแจงกลัวมีดหมอ
รับเลยนะคะว่าบล็อกไอจีแอนตี้
แอนตี้คนที่เขียนทำไอจีของเขา
บางทีจะไปแอนตี้เขาทำไมไม่เข้าใจนะ
ไม่หรอกบางทีเขาก็เขาก็เขาไม่ได้บอกว่านี่นะคือเขาก็บล็อกเลย
แต่ว่าเขาก็บอกว่ามันก็ขำคงไม่มีปัญหาอะไร

คือเขาสวยวันสวยคืนจนคนเมาส์เขานั่นแหละ
ว่าเขาไปทำศัลยกรรมอยู่บ่อยครั้ง
ใช่ตอนนี้เขาก็ออกมายืนยันชัดเจนว่า

แต่ตนเองก็ไม่ได้ทำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
พร้อมกับถ่อมตัวว่าไม่ได้สวยขึ้นอาจจะผอมลงนิดหน่อย
หน้าก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไม่ได้คิดจะทำศัลยกรรมอะไร

ส่วนเรื่องที่มีเพจแอนตี้แท็กรูปไม่ดีมาเนี่ยเธอก็แค่บล็อกไป
เพราะว่าไม่ชอบเห็นอะไรแบบนั้นมันขัดหูขัดตา
เราชอบเห็นรูปที่สวยมากกว่า
คนทำเขาก็คงไม่ชอบเรา
ก่อนบอกขำว่าจะไปทำบุญให้นะคะเขาคงมีปัญหาแหละ
เพราะคนปกติเขาก็คงแฮปปี้กับชีวิตตัวเอง
จริงบางทีก็ต้องสวยให้ได้เท่าเขาก่อนแล้วค่อยไปด่าเขานะ
นี่ขนาดแบบตัวตัวพี่สาวเขาเองเขายังเอาแบบโพสต์รูปออกมาเทียบชัดตอน
ตอนเด็กกับปัจจุบันให้เห็นเลยว่าน้องสาวเขาไม่ได้ทำศัลยกรรม

เก้าปีก่อน เก้าปีก่อนคือหน้าเขาเหมือนเดิมนะแค่โตเป็นสาวขึ้น
แต่ว่าทางน้องคิมก็บอกว่าไม่ได้ทำร้อยเปอร์เซ็น

ก็ยังไม่ได้ถึงวัยที่กำลังจะต้องไปทำถึงขนาดนั้นเธอเข้าใจครับ
ใช่ เออแค่นั้นเอง
ช่วงวัยที่บลูมคนที่กำลังบลูมมากนะช่วงวัยที่บลูมมากอย่างใหม่ดาริกา
คือแบบมันสวยเปล่งปลั่งจนกระทั่งแบบว่าโอ้โหมันสวยจริง
ช่วงนี้เนี่ยนะโหกลิ่นนี่นะ
กลิ่น หอมผู้ชายจะแบบว่า อย่างนี้เลย หอมหวานมาก
มันจะมีช่วง bloom กับอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า later bloomer
คือบางทีไม่สวยแต่พอมาอายุสามสิบ สามสิบ

อย่างหนึ่งพอมันโตมันมีการเปลี่ยน
อย่างเด็กบางคนน่ารักสวยเหลือเกินพอโตมาเออหา

จนมีคนตั้งเพจเขียนวิจารณ์นะครับว่าใบเตยทำตัวอวดรวย

นักข่าวก็มีการไปสัมภาษณ์นะครับบอกว่าเนี่ยมีคนบอกว่าเราใช้กระเป๋าแบรนด์ในมือสอง

แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันถ้าราคามันถูกนะครับ
เขาบอกกระทู้ค่อนข้างแรงนะบอกว่าเอ่อ
บอกว่ารู้ว่าไปรู้ไปถึงไหนอายถึงนั่นเลยนะ

เราก็ซื้อมาแล้วก็ขายซื้อมาใช้ค่ะ
ไม่น้อยใช่ไหมที่คนมองว่าเราอวดรวยแต่
ของมือสองใบเตยบอกว่าไม่ค่ะหนูมีทั้งมือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่หนูมีหมด เออนี่ฉลาดนะ คุณต้องฉลาดในการ ช้อปปิ้งนะ

มึงมีปัญญาใช้เหรอไอ้คนเขียนเนี่ย

นาฬิกาบางเรือนผมก็ซื้อมือสอง ใช่

นี่ก็จะต้องเริ่มแล้วนะคะ

บ่ายโมง๑๕ถึงบ่าย๒

สามสิบสอง น่ารักมากเลย ฟ้าสั่งให้รักเธอเออเป็นความรักที่มันล้นอกมากๆเลย อันนี้ชื่อเรื่องอะไรนะคุณแม่ ฟ้าสั่งให้รักเธอ

ไม่มาอ้าวพี่นุ่มน้องรถเมฆค่ะสวัสดีค่ะพี่นุ่มน้องรถเมฆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นุ่มน้องรถเมฆค่ะ

ใช่ค่ะคือล่าสุดเนี่ยตีห้ากว่านี่เองค่ะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคน
ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตเป็นสิบห้าคนแล้วนะคะที่เสียชีวิตเพิ่มเนี่ยที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วก็ตอนนี้เรามีผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่ค่ะทั้งที่โรงพยาบาลแล้วก็ที่จุดเกิดเหตุด้วย

ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาเกาะติดกันสำหรับสถานการณ์ล่าสุดนะคะ
ครับผมวันนี้สวยทั้งคู่เลยนะฮะ

จะลาจะลาคุณผู้ชม ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ